จากเรื่องของอุบัติเหตุมาถึงเรื่องของถนนแล้วฮะ

แล้วเขาใส่กรกนตัวเดียว

แล้วเดี๋ยวดูนะฮะเขาคว้ารถ
จักรยานที่มันล้มอยู่กลางถนนเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เห็นว่าเขาคว้าไป
แล้วก็ไปทุ่มใส่รถคันนั้นนะคุณ

คลิปนี้ไม่มีเสียงนะครับเห็นแต่ภาพนะฮะ

ใส่กางเกงในตัวเดียวกำลังอารวาสอยู่กลางถนน

ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ

ไล่กระโดดถีบรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมา

คว้าจักรยานจะคล่อมขี่แต่แล้ว
ไม่ขี่ครับเอาไปทุ่มรถจักรยานเนี่ย
ใส่รถยนต์ที่จอดอยู่กลางถนน

ชาวบ้านรีบแจ้งตำรวจสพบ้านฉางนะฮะ

แก่ผู้อื่นนี่ทั้งถีบอีกนะ

โดยตำรวจหลายนายช่วยกันล็อกตัวไว้ได้นะครับ

จาวกไปวนมานี่ต้องจับคว่ำหน้าไว้แบบนี้

เพราะชายคนนี้ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ

เพื่อไปสงบสติอารมณ์ที่สพบ้านฉาง

ตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย

สุภาวันบุญล่านะครับเจ้าของรถ
ที่ถูกผู้ชายคนนี้ถีบรถ

ใส่แต่กางเกงในนะฮะปั่นจักรยาน

พอมาถึงคันของเธอคุณคิดดูว่า
ถึงตัวผู้ชายคนนี้เธอจะแบบไอ้นี่ยังไง
ใจระทึกแค่ไหน ใจเนี่ยเต้นตุ๊บๆๆเลยนะฮะ เสร็จแล้วก็มาถึงจริงนะฮะ ใช่ ค่ะ
เป็นคราวเคาะของรถคันเธอ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้กระโดดถีบข้างรถ
จนนี่ฮะเธอชี้ให้ดูรถบุบเลยคุณดูสิตรงประตูด้านหลังเนี่ยนะฮะ
รถบุบฮะเธอเลยเดินทางไปลงบันทึกประจำวันเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ
ส่วนผู้ชายคนก่อเหตุเบื้องต้นสารภาพ
ว่าได้เสพไอซ์มาก่อนนะฮะและกำลังจะเดินทางไปหาญาติ
ซึ่งตำรวจรวบรวมหลักฐานเพื่อพิจารณาความผิดต่อไปนะครับ